นี่นี่พูดถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหน่อยละกันค่ะ
ตอนนี้เราต้องเรียกว่ารองผบตรอยู่นะ
เดี๋ยวหนึ่งตุลาปั๊บเราจะเรียกว่าพบตรนะคะ
ทีนี้ดูภารกิจของท่านหน่อยละกัน
เพราะว่าจริงๆน่ะหลังจากที่มีการแต่งตั้งเป็นผบตรปั๊บเนี่ยครับ
คืนนั้นก็จับยาเลยที่นครปฐม
ใช่ค่ะแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพเมื่อวานนะ
แต่ท่านมาแถลงตอนบ่ายสองครึ่งนะคะ
ทีนี้ก็มาแถลงแหละว่าอุ้ยจับกลุ่มยาบ้าได้ผู้ต้องหาสี่รายของกลางเนี่ย
ยาบ้า สิบห้า ล้านเม็ดเฮโรอีน สี่ร้อยสี่สิบสาม แท่งไอซ์อีก สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
มีแฮปปี้วอเตอร์ยาไฟไฟอีกเพียบ
อันนี้ที่ไปทลายจับกลุ่มเครือข่ายตามมาตั้งสองปี
ภารกิจของท่านบ่ายสองครึ่งเมื่อวาน
แต่ไปดูภารกิจของท่านช่วงสายเมื่อวานนี้หน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าท่านไปส่งสรีระสังขารของพระเทพวิสุทธิยาน

เจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรสุดเขตสยาม
ท่านละสังขารเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยาที่ผ่านมา
ก็ส่งสรีระสังขารกลับจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้คือเมื่อวานที่กองบิน
กองบินเราไปนักข่าวไปทำข่าว
เพราะว่านายกก็เดินทางไปกัมพูชาด้วย
ถามท่านเหมือนกันเกี่ยวกับการได้รับตำแหน่งเป็นผบตร.

ค่ะ ขอเรื่องแต่งตั้งไว้ก่อนนะยังไม่ได้ยังไม่ได้โปรดเกล้านะครับ

ไม่มีเรื่องกังวลอะไรเลย นี่ค่ะเอางี้
ย้อนไปนิดนึงเท้าความนิดนึง
การลงมติเลือกผบตรจำได้ใช่ไหม
หนึ่งเสียงที่ไม่เห็นด้วยให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นผบตร.

มีความรู้ความสามารถที่ใกล้เคียงกัน
แต่ที่ลงความเห็นไม่เห็นด้วยเนี่ย

เรื่องลำดับความอาวุโสของระยะเวลาในการ
ทำงานเป็นหลักอาวุโสในที่นี้คืออาวุโสในการรับราชการตำรวจ
นะคุณผู้ชม ซึ่งของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยไม่ได้เป็น
ไปตามหลักเกณฑ์ดูสิเราเอาขึ้นอยู่หน้าจอให้คุณผู้ชมดู
ถ้าเกิดเป็นไปตามหลักเกณฑ์คนที่อาวุโสสูงที่สุด
คือพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ปี รับราชการตำรวจ
นะคะ ขึ้นเป็นผบตรของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์จึงปฏิเสธ
ไม่ได้ว่าเข้ามาด้วยช่องทางลัด หรือว่า ฟาสต์แทร็กจากตำแหน่ง
ผู้กำกับจนถึงตำแหน่งรองผบตรหกปีหกเดือนอะเอางี้
ลองเปรียบเทียบกับแคนดิเดตผบตรทั้งสี่คนละกันคุณผู้
ชม อันนี้ระยะเวลาการทำงานนะ อันดับหนึ่งพลตำรวจเอกรอย
อิงคภัยโรธยี่สิบเอ็ด ปี อันดับสองจริงๆเนี่ยก็คือพลตำรวจเอกกิตรัฐ
พันเพชร สิบแปด ปี แล้วก็มาเป็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน สิบสี่ ปี
รวมถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหกปี ซึ่งพลตำรวจเอกต่อ อืม
ตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เห็น
นี้เนี่ยถือว่าไม่เป็นธรรมกับเจ้าตัวนะเพราะว่าแต่ละคนก็
จะใช้เวลาในการไต่เต้าน่ะไม่เท่ากัน ลองฟังหน่อยค่ะ อดีตอืม
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะ
การแต่งตั้งผบตรเนี่ยเขาเอาแต่รองผู้บัญชาการ ตำรวจ
แห่งชาติเนี่ยไปพิจารณาและการที่คุณขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่รองผู้กำกับผู้กำกับต่างๆผมถามว่าผิดกฎหมายไหม
ไม่ผิดกฎหมายดังนั้นเมื่อไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องไปพูดถึงบาง
คนตำแหน่งนี้อาจจะสามปีบางคนบางตำแหน่งปีเดียว ดังนั้นเอา
ยึดหลักตัวนี้ไม่ได้คนที่มาแต่งตั้งผบตรเขาเอาจากรอง
พบตรโดยยึดหลักคำนึงอาวุโสความรู้ความสามารถแล้ว
ประสบการณ์อะไรต่างๆเขายึดหลักแค่นั้นถ้าตรงนี้มันถูกต้องก็

ท่านก็มองว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยาก
มองที่การทำงานดีกว่าเพราะว่าที่สุดแล้วการดูแลประชาชน
คือภารกิจหลักของตำรวจใครขึ้นมาก็ได้แต่ก็ต้องมีความรู้
ความสามารถในการทำงานให้กับประชาชนเท่านั้นก็พอเอาจริง
เมื่อวานนะอาจารย์สุภาพขีดเส้นใต้เมืองไทยพูดถึงเรื่องนี้อาจารย์
สุภาพก็พูดนะว่าหลังจากนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ต้องทำงานหนักมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว เพราะว่าจะได้ลบพวกอ๋อ
คำคอรหาต่างๆ ไง พิสูจน์ ให้เห็นเออว่าท่านทำได้แล้วก็ทำได้พิสูจน์ พิสูจน์ตัว เอง
ดีนะคะ หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาหนึ่งปีพิสูจน์ท่านนี่แหละแล้ว
ไหนจะคำถามที่ตั้งไปยังนายกเศรษฐาด้วยว่าทำไมถึงเสนอ
ชื่อรองต่อขึ้นมา อืมครับ